เห็นบอกว่าช่วงนี้งานเยอะเลย

ใช่เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าถนนนะคะแถว
แถวเอ่อเนี่ยเนี่ยดนตรีในสวนที่เขาจัด

วนรถไฟ สวนรถไฟรถติดไปหมดเลย

นี่ผู้ว่าเหรอ ผู้ว่าใส่เสื้อสีน้ำเงินเห็นไหมคะ
คุณชาติชาตินี่ถือ

โอ้โหคุณชัชชาติ ลงไปเต้นด้วย

แล้วคุณชัชชาตินี่นะเดินไปกลางวงเลย

เนี่ยมันได้ใจไงได้ใจ

นี่จังหวะที่คุณชาติชาติลงไปเต้น
แล้วก็ไปทักทายนะคะ
คนที่ไปนั่งชมดนตรีในสวน

โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
เห็นไหมคะบรรยากาศสนุกสนานจริงๆนะคะนี่รำวงกันไปผู้ว่าสายแดนน่ะขึ้นแท่นเป็นผู้ว่าสายแดนไปแล้วนะคะ
อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปโชว์สเต็ปการเต้นที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี

เออใช่ นี่นี่พลังเยอะมากนะคะไปไปในงานดนตรีในสวนนะคะเพื่อความสุขและความหวังค่ะ
งานนี้จัดโดยมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขนะคะที่สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟเนี่ย
วจตุจักรเนี่ยนะคะ นอกจากจะไปเต้นกับนักแสดงวงฮันเลวังกาแล้วนะคะ ครับ
อาจารย์ชัชชาติยังได้ร่วมกระโดดตัวลอยด้วยนะคะร้องเพลง เจงกิสข่านกับนักดนตรี
นี่จังหวะนี้จังหวะนี้แล้วเชื่อไหมลอยตัวกระโดดลอยตัวสนุกสนานมันมาก
เลยอะเดี๋ยวไปให้ดูบรรยากาศช่วงนี้อีกสักหน่อยค่ะ
นี่จังหวะนี้เนี่ยหลายคนกดภาพนิ่งออกมาแล้วเห็นอาจารย์ชัชชาตินี่กระโดดตัวลอยเลย

ที่เขาเปิดงานกันตรงแถวศูนย์ศิลปะนะ

แล้วก็มาต่อที่งานดนตรีในสวนนะครับ
กิจกรรมนี้เป็นหนึ่งในสองร้อยสิบสี่นโยบายของคุณชัชชาติ
เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองแห่งความสุขค่ะ
งานนี้คุณชัชชาติยอมรับว่าเขานั่งน้ำตาซึมฟังดนตรี
เพราะไม่คิดว่ากิจกรรมจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้

เชื่อไหมคนมาเยอะขนาดนี้
ไม่ได้ใช้งบประมาณสักบาทเดียวเลยนะ

บเหลือน้อยไม่เป็นไรเพราะบางกิจกรรมมันไม่ต้องใช้งบประมาณไง

อันนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจของคนกรุงเทพที่ช่วยกันจัดขึ้นมานะคะ
มาสร้างความสุขให้กับคนกรุง
ส่วนงบประมาณกรุงเทพเนี่ยเก้าสิบสี่ล้านบาทที่มีจำกัดเนี่ย
เรื่องนี้คุณชัชชาติบอกว่าไม่ใช่ปัญหา

เราจะสามารถช่วยทำให้กรุงเทพดี
แล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ได้ ครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศแห่งความสุขที่เราห่างหายกันไปนาน ใช่นะคะ

ก็อาศัยช่วงหาเสียงที่ผ่านมากับช่วงนี้
ได้ทำงานก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพไปในตัว
หลายคนบอกผู้ว่าพักผ่อนบ้าง

ถึงแม้จะเป็นคนตื่นเช้านอนดึกก็ตาม